นี้นะครับชี้ชะตาตัวใบสุดท้ายครับที่จะเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งครับ
ระหว่างนครปฐมกับขอนแก่นนะครับใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับ
วันนี้จะได้รู้กันแน่นอนนะครับ เกมนี้ในนัดแรกนะครับ
เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านชนะมาก่อน สอง ประตูต่อหนึ่งครับ
ก็ทำให้เกมนี้ความกดดันอยู่กับนครปฐมนะครับที่เล่นในบ้านจำเป็นต้องชนะให้ได้
อย่างน้อยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เพียงพอที่จะชนะด้วยอเวโกนะครับ คู่นี้จะแข่ง สิบแปด นาฬิกานะครับ
มาดูความพร้อมกันหน่อยครับเกมนี้นครปฐมจะได้ต่างชาติมาอย่างฟูลทีมเลยนะครับ
ทั้งทางด้านของเฟอเรล่าดอสซานโตสออสวาโดเนโต้ครับ
มาประสานกำลังกับเลสลี่อาโบรครับเกมนี้โค้ชธงธงชัยสุโกกี
ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าเต็มร้อยแล้วก็มั่นใจจะชิงความได้เปรียบได้อย่างแน่นอนครับ
ส่วนฝากของขอนแก่นนะครับเกมนี้ก็ค่อนข้างฟูลทีมเช่นเดียวกันนะครับ
ความหวังในการทำประตูเนี่ยก็ฝากไว้ที่เปาโลคอนราโดครับ
อย่างธนาชนะบุตรนะครับที่อาจจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้
ด้วยครับเกมนี้ก็ถือว่ามีสถิติที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับ
ก่อนเกมนี้ก็ดูกันนิดนึงครับว่าสถิติทั้งสองทีมเป็นอย่างไรครับ
เริ่มจากสถิติการยิงประตูนะครับนครปฐมเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุด
ในฤดูการนี้ตอนนี้นะครับหกสิบหกประตูรอบปกติบวกกับห้าประตูรอบ
เพลย์ออฟส่วนขอนแก่นนะครับยิงเจ็ดประตูรอบเพลย์ออฟนะครับ
แต่ว่าฤดูการปกติยิงห้าสิบหกเสียประตูนครปฐมเสียสามสิบหก
ส่วนขอนแก่นเสีย สามสิบเจ็ด ในฤดูกาลปกติแล้วก็ในเพลย์ออฟเนี่ย
เสียทีมละสามก็ถือว่าสูสีครับขณะที่วันนี้วัดคมเลยนะครับ
ก็วัดคมกันนะครับฝั่งนครปฐมเนี่ยยิงยี่สิบสี่
วันนี้ก็ลุ้นกันใครคมกว่ากันนะครับ

เป็นนครปฐมเปิดบ้านชนะขอนแก่นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
ถ้าเป็นสกอร์แบบนี้เนี่ยนครปฐมเลื่อนชั้นนะครับ
แต่ถ้าไม่เป็นสกอร์แบบนี้แล้วเป็นขอนแก่นที่มายันเสมอได้เป็นอย่างน้อย
วันนี้จะเป็นขอนแก่นที่เลื่อนชั้นนั่นเองครับ

ไปกันที่เรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ

แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้แรงกิ้งพิจารณาแทนครับ
ปรากฏว่าสามทีมได้โคต้าอัตโนมัติ
เป็นอีรานญี่ปุ่นและอุสเบกิสถาน
หาอีกสองทีมไปฟุตซอลโลกนะครับ

โดยทีมที่ชนะในแต่ละคู่เนี่ยจะได้สิทธิ์ไปฟุตซอลโลกทันทีนะครับ
นัดแรกแข่ง ยี่สิบ พฤษภาคม นัดที่สองแข่ง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
ไทยก็ต้องลุ้นครับว่าจะเจอเวียดนามอีรักษ์หรือเลบานอนนะครับ
ส่วนกระบวนการกักตัวแล้วก็วีซ่าทีมเยือน
ลุ้นกันครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับหรือวันอังคารครับ
นาฬิกาก็จะได้ทราบว่าคู่แข่งชิงตัวของทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นใครครับ
ไปกันที่เรื่องราวฟุตซอลต่อเนื่องนะครับแต่เป็นเรื่องราวการจากลาครับของจิรวัตรสอนวิเชียรนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวต้องการเดินทางออกไปหาความท้าทายใหม่
ในเส้นทางการค้าแข้งอาชีพให้กับตัวเองนะครับ

จิรวัตรจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนในอนาคตนะครับ

เป็นดาวสันโวประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
สองสมัยติดในปี สองพันสิบหก และ สองพัน
แล้วก็เป็นนักเตะไทยคนแรกคนเดียวที่ทำได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีชื่อเป็นหนึ่งในสิบนักฟุตซอลยอดเยี่ยมโลกปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยครับ